คือหลายคนก็บอกว่าพี่แจ๊กรีนบอกว่าเลิกแล้ว
แต่ทำไมบางคนบอกยังไม่เลิกให้ติดตามความเคลื่อนไหว
ล่าสุดค่ะคุณต้นหอมได้โพสต์ภาพนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นภาพที่เอาลูกที่เอามาเลี้ยง

พร้อมข้อความบอกว่าแม่ครับต่อไปนี้หนูหมากับน้ำมะตูมแล้วก็ลุงเอม
แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะมาดูแลแม่เองครับเหมือนการันตีว่าตอนนี้คือเป็น single mom แล้วนะคะ
แล้วก็คุณสันเนี่ยก็คือห่างหายกันไปเลยนะคะไม่ได้มีมาคอมมงคอมเมนต์กดลงกดไลค์กันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกคู่นึงที่หลายคนก็ตกใจนะว่ามาตอนไหนแล้วก็เลิกไปตอนไหนนะคะ
แต่ว่าลูกเขาซึ่งเอามาเลี้ยงเนี่ยก็น่ารักเหมือนกันนะน้องปกป้องต้องรอดูแลค่ะว่าทั้งคู่จะออกมาเปิดใจกันตอนไหนนะคะว่าเลิกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าหลายคนที่ได้ติดตามการจัดวิทยุของพี่ต้นหอมนะ
ทุกวันที่พี่ต้นหอมพูดถึงเรื่องราวความรักเนี่ยไม่เคยพูดกระทบกระทั่งคุณสันเลย
ไม่เคยพูดในด้านลบนะก็เป็นกำลังใจให้เธอด้วยละกัน
อีกคู่นึงนะคะตกตกใจกันไปเป็นคู่รักนะคะแนวเกย์นี่แหละคุณผู้ชม
สุดนะคะก็กลับมาเมืองไทยมาเล่นคอนเสิร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาปรากฏ
ผู้ชายที่มาด้วยเป็นอีกคนค่ะเชอรี่
คนก็ไปถามด้วยบอกว่าทำไมเขื่อนไม่เอาสามีมาหายไปไหนเขื่อนไม่ตอบนะ
ไปแล้วหรือเปล่าแล้วมาคบกับเฟดริกคนนี้ไหมนะคะแต่ว่าถ้าเลิกเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหก็ช็อกเหมือนกัน

เพราะว่าเร็วมากจริงนะคะตอนที่จะประกาศครบตัวกันหลายคนก็คือฮา
หลายคนก็จับตาดูนะคะก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ